คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์นี้ที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันอีกว่าแม่คนนี้ลืมลูกไว้ในรถหรือเปล่า
แต่จริงผู้เป็นแม่บอกว่าก็ตอนลงรถมา
อุ้มลูกทั้งสองคนลงมาพร้อมกัน
คือแม่บอกว่าแม่มั่นใจมากมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้ลูกคนกลางน้องสามขวบสองเดือนเอง

เออนะฮะแม่บอกยืนยันบอกว่าเอาเด็กออกมาแล้วเอาเด็กออกมาแล้ว
และเด็กขี่รถจักรยานไปหาเพื่อนแล้ว
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมฮะเด็กอยู่ในรถ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถ
สภาพเด็กน่าจะทรมานด้วยนะคุณนะ
ก็มีทั้งอาเจียนแล้วก็มีรอยแบบรอยมือ

เหมือนพยายามที่จะเปิดรถออกมาแต่เปิดไม่ได้เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจ
จะช่วยชีวิตเด็กชายกิตินันหรือว่าน้องกันอายุสามขวบนะครับ
หลังจากที่หมดสติติดอยู่ในรถ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์สลดนี้นะครับเกิดขึ้นที่ร้านขายไก่ย่างส้มตำ
ริมถนนสายบุรีรำนางรองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้นะครับ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิง สามหกหนึ่งแปด บุรีรัมย์
จอดอยู่ข้างร้านแล้วก็ภายในรถพบรอยของอาเจียน
แล้วก็บริเวณที่วางเท้าด้านหน้านะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมผู้เป็นแม่น่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจลูกชายให้เขาเนี่ยนะครับ
แม่ก็ยืนร้องห่มร้องไห้เสียใจอย่างหนักสุดเลยนะฮะ
ไม่สามารถยืนได้จะเป็นลมล้มพับนะครับ

เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าเธอมีอาชีพขายไก่ย่างส้มตำ
มีลูกสามคนคนโตอายุหกขวบ
ส่วนน้องกันที่เสียชีวิตเป็นคนที่สองอายุแค่สามขวบสองเดือน
แล้วก็ยังมีลูกคนเล็กนะฮะอายุขวบเศษที่เมื่อกี้อุ้มกอดไว้ ในอ้อมกอดเนี่ยนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้พาลูกคนโตกับน้องกัน
คือลูกคนกลางไปรับนมที่โรงเรียน
หลังจากกลับจากไปรับนมมาถึงที่ร้านแล้วนะ

จำได้แน่นอนเลยว่าแม่อุ้มลูกทั้งสองคนลงจากรถแล้ว
หลังจากนั้นแม่ก็ไปขายของตามปกติแล้วครับ
เห็นลูกชายคนโตเล่นบริเวณร้านเพียงคนเดียว
ส่วนน้องกันเนี่ยแม่คิดว่าขี่จักรยานไปเล่นกับเพื่อนรุ่นเดียวกันนะข้างบ้าน
ซึ่งไปเล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ
ผ่านไปกว่าสองชั่วโมงน้องกันลูกชายคนกลางเนี่ย
ทำไมหายไปทำไมเงียบไป ไม่กลับบ้านไม่กลับร้าน ใช่
ทีนี้ก็เลยไปตามที่บ้านเพื่อนไม่เจอฮะ
ออกตามหาทั่วบ้านก็ไม่พบครับ
เปิดประตูเข้ามาดูภายในรถของตัวเอง
พบว่าน้องการหมดสติอยู่ในแคปของรถแล้วนะฮะ ก็เลยลองไปเปิดรถดู ก็เห็นเขานอนอยู่ในรถ อาเจียนอยู่ ตัวเขียว
ตอนที่เห็นเขาในรถเนี่ยสภาพเขาหมดสติแล้ว
เหรอครับ อ่า เขาควรจะ

ประจำหนูก็คิดว่าเขาจะไป

หนูเอาลูกลงจากรถแล้ว
หนูอุ้มเขาลงทั้งสองคนเลย

นี่ฮะสองเรื่องคือแม่ยืนยันว่าตอนนั้นน่ะ
แม่อุ้มลูกทั้งสองคนลงมาแล้ว
ไม่รู้ว่าลูกชายคนกลางหรือว่าน้องกันเนี่ย

เพราะเรื่องที่สองคือแม่เคยสอนวิธีการบีบแตร

แม่ยังบอกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกชอบไปเล่นในรถ

แล้วบีบเป็นจังหวะสามช่านะ

ซึ่งจริงแม่กับยายยังไปทำให้ดูเลย
ตอนบอกตำรวจบอกว่าเคยสอนลูกบีบแบบนี้

คุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุ

ช่วยกันจัดสถานที่เพื่อรอรับศพน้องกัน
กลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะครับ

คุณยายน้องกันบอกว่าหลังจากลูกสาวกลับมาบ้าน

แล้วก็มีหลานคนโตกับหลานคนกลาง
ก็ลูกสาวบอกบอกว่าอุ้มหลานทั้งสองคน
หรือว่าอุ้มลูกของลูกสาวทั้งสองคนลงมาจากรถแล้ว
ทุกคนคิดเหมือนกันหมดยายยังคิดเหมือนกันเลย
คิดว่าน้องกันไปขี่จักรยานเล่นกับบ้านเพื่อน ข้างนี้เองนะฮะ

ยายก็เลยกลับมาบอกแม่ของหลานบอกกันไปไหนอะ
ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นการไปเปิดประตูรถ
แล้วก็เจอฮะหลานหมดสติอยู่ในรถ
และสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะยื้อชีวิตไว้ไม่ได้
ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์บ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดง
ไม่ควรจะปล่อยให้คลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะคุณนะ